ทุ่มสุดตัวไหมล่ะ สุดตัวจริงค่ะอีกนิดนึงเอาหน้าถลาไปเส้นชัยแล้ว
การแข่งขันแบบนี้วิ่งกระสอบมันมีทุกที่นะ กับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอะแล้วมันจะสนุกแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็มาแข่งขันกันได้ครับ นี่คือการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเทพรักษาเกมส์ ค่ะ
ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่อบตเทพรักษาอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เขาจัดกันที่สนามโรงเรียนบ้านตาพราม อ๋อ
เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนากีฬาของเยาวชนแล้วก็ให้ประชาชนในท้องถิ่นเขารู้จักสมัครสมานสามัคคีกัน
มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะครับบรรยากาศอย่างที่เห็นแล้วฮะได้ยินเสียงนกหวีดปุ๊บ
พี่แกก็กระโดดหยงเหยงหยงเหยงบางคนก็วิ่งแบบ ไม่ดูคิดชีวิต กลิ้งไปก็มีเหรอคะ
กลิ้งด้วยวิ่งด้วยเอามันทุกทางนะครับเพื่อให้เข้าถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุดนั่นเอง
การวิ่งกระสอบแบบนี้เป็นการวิ่งแบบส่งต่อนะคือเหมือนวิ่งผลัด ไปให้ถึงกลวยสีส้มเห็นไหม
ก็ว่ากันไป แข่งขันเน้นมาเอามันเฉย
ใช่ บางคนมาเน้นออกออกกำลังกาย

นี่แล้วเท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่สร้างความสนุกสนานมาก
ก็คือการแข่งขันวิ่งสามขา
โอ้โห นี่ต้องมัดขาติดกันก่อน
ความสามัคคีคือพลังและเป็นจุดสำคัญของการแข่งขันชนิดนี้
แน่นอนมีทั้งแบบสายชิลและสายร็อก
สายชิวมาอีกแล้วเหรอคะคุณพี่คนเดิมหรือเปล่า?

สายร็อกแล้วก็ไม่อยากอธิบายด้วยคำพูด
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพด้วยตัวเอง
สายล็อกขาสิคะคุณ ล็อกติดกันเลยล็อกเอาออกไม่ได้เนี่ย

ขาล็อกล็อกขา จนขาเป็นตะคริว
แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นสายชิลเดินตุ๊เป๋เข้าเส้นชัยแบบนี้

เห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ

แต่มันคือสีสันของชีวิตแล้วก็เรื่องราวของความสนุกที่มอบให้กับกองเชียร์
แล้วทำแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหม
เป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริง
เพราะว่าเวลาคนในชุมชนเนี่ยเขาออกไปทำงานไปทำนู่นทำนี่
บางทีไม่มีเวลามาเจอกัน
คนในชุมชนพอได้มีโอกาสมารวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกัน
ได้เจอหน้าค่าตากันพูดคุยกันมันก็สร้างความสามัคคีเกิดขึ้น

บางคนเห็นแต่หน้ายังไม่เคยคุยกัน
พอมีงานแบบนี้ก็ได้ทำความรู้จักกันนะ
เป็นงานที่ได้พบปะสังสรรค์กัน
ผมถึงบอกไงว่าทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอควรจะจัดแบบนี้
เพื่อให้ประชาชนนั้นเขาได้ผ่อนคลาย

พอได้เจอกันได้พูดคุยกันความเข้าใจมันก็จะมากขึ้น ใช่ถูกต้อง
ความรักสามัคคีก็จะเกิดขึ้น สำคัญ